สถานการณ์โควิดสิบเก้าช่วงนี้ก็ต้องใช้คำว่ายังหนักนะค่อนข้างหนักมากเลย
แล้วก็หลากหลายอาชีพที่ได้รับผลกระทบกันมาตั้งแต่โควิดระลอกแรก
จนถึงปัจจุบันก็ทำให้เงินหายรายได้หดกันไป
รวมไปถึงอาชีพช่างแต่งหน้าทำผมจัดออร์แกไนท์จัดงานเวดดิ้งอะไรต่าง
พวกนี้ก็ได้รับผลกระทบเยอะเพราะเรายังไม่สามารถจัดงานกันได้ใช่ไหมคุณผู้ชม
ก็ต้องมีการทั้งปรับตัวรวมไปถึงบางคนก็หารายได้เสริมแนวใหม่
ก็เลยจะพาไปดูร้านนี้ค่ะเป็นไอเดียการปรับตัวจากอาชีพเดิมมาเป็นอาชีพใหม่ที่เก๋ไก่มากๆเลย
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือขนมอะไรอย่าเพิ่งอ่าน

ขนมขนม ขนมอะไร

ไข่นกกระทาใช่ไหมที่เรารู้จักไข่นกกระทาทั่วไป
แต่บอกเลยว่าถ้ามาร้านนี้ไข่นกกระทาของคุณชิดซ้าย
เพราะนาทีนี้ต้องยกให้กับไข่นกกระเทย

ก็ร้านนี้นี่ไงคะเขาขายไข่นกกระเทย
แล้วมาพร้อมกับโซโลแกนที่บอกว่าอร่อยเกินเลยมากแม่
แบงค์ยี่สิบใบเดียววิ่งเปรี้ยวไปส่งเลยจ้า
รสชาติสุดปังหุ่นพังแน่ อะไรจะขนาดนั้น เป็นสโลแกนของเขาแต่เอาจริงๆเขาทำแบบอย่างดีนะร้านเขามีหลากหลายรสชาตินะคุณ คุณดูนี่เห็นไหมไข่นกกระทาของเขาต้องใช้คำว่าไข่นกกระเทยแล้วล่ะไข่นกกระเทยของเขาเนี่ยนะคะมีให้เลือกทั้งไข่นก ครับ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
ตัวไปสั่งแต่เขา ขายอย่างเงี้ยคุณเขาเปิดขายคุณคิดว่าเขาขายมานานหรือยัง เขาเพิ่งจะขายนะ ใช่เขาเพิ่งจะขายนะขายมาได้ไม่น่าจะถึงเดือนอะคุณ ดิฉันก็เข้าไปดูนะในโซเชียลของเขาอะเหมือนเขาก็ทดลองทำที่บ้านก่อนแล้วก็ ค่อยๆเออปรับสูตรปรับสูตรจนออกมาขายแบบนี้ คุณขาขายมาได้ไม่เนาะ เฮ้ย ผมว่าน่าจะเพิ่งขายใช่ไหม น่าจะไม่นาน เออ อ๋อเออ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาใส่ใจในเรื่องของคุณภาพมากนะทั้งความสดสะอาดทุกขั้นตอนคุณดูน้ำมันเขาดิเห็นไหม น้ำมันเขาก็ ใสสะอาด ใช่ค่ะลูกค้าที่ได้มาลองชิมลองกินแล้วเนี่ย เออ มัน สีเหลืองใสนะ
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยอร่อยจริงใหม่สดสะอาดแล้วรับประกันความร้อนเพราะทอดไม่ทัน
เดี๋ยว รับประกันความร้อนเพราะทอดไม่ทัน ใช่ก็คือร้อนแน่นอนเพราะ
ต้องยืนรอค่ะ ใช่ค่ะคุณรวมไปถึงก็ยังมีคอมเมนต์จากโซเชียล
เยอะแยะมากมายที่บอกว่าอยากจะลองตามไปชิมดู
เห็นแบบนี้แล้วเอาจริงนะอยากทานมันเป็นขนมที่เหมือนเราทานมาตั้งแต่เด็ก
ด็กอะดูลีลาดูลีลาพ่อค้าแม่ค้าก่อนเห็นไหม
ก็ต้องยอมใจในความไข่นกกระเทยของเขานี่แหละค่ะ
อยากจะไปลองชิมลองทานแบบนี้ก็แนะนำแวะไปกันได้
ร้านเขาเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะจ๊ะ
ขายอยู่แยกไฟแดงโรงเรียนทานทิพย์
ถนนเทศบาลบ้านสวนเก้าชนบุรี
บอกก่อนว่าขายดีมากแนะนำว่าให้ไปก่อนเที่ยงนะจ๊ะ